ข่าวต่อไปนี่ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่อะ วันนี้หน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ลงเอาไว้บอกว่า ป้าภัยนางรำท้าสาบานพระ แม่ค้าขายหวยปมชวดสิบสองล้าน
จะจบเมื่อไหร่ไม่รู้นะ เออ ภาคสองเรื่องใหม่ ความจริงก็คือความจริง
เออนะฮะกรณีนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะมีการเจรจากันนะ
ระหว่างภัยมณีกับนางรัฐเนี่ยมีการโทรเจรจากันนะครับ
แล้วก็ท้าเลย สาบานกันไหมเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทั้งสองคนเคารพนับถือเลย
หน้าพระธาตุนารายเจงเวงนะ นะครับเป็นจุดที่ขายสลากวันนั้นด้วย
นี่แหละครับนางไพมณีพลราชมคนซื้อลอตเตอรี่นำรูปภาพมายืนยันว่ามีพยานห้าหกคนนะ
อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยกันขณะจองซื้อลอตเตอรี่กับนางรัตนาภูละคร
ที่หน้าพระธาตุนารายเจงเวงเนี่ยนะครับ

ก่อนจะมีการรำบวงสวง
แต่ขณะคุยกับผู้สื่อข่าวอยู่คุณผู้ชมฮะ
นางรัตนาโทรเข้ามาหานางไพมณีครับ

เรื่องนี้เรื่องที่เราเป็นข่าวกันอยู่เนี่ย

พี่เคยตามหาซื้อห้าสามแปด
พี่ก็พูดเล่นกับน้องกลุ่มนางนางลำของพี่ประจำว่า

แล้วก็ยังพูดกับน้องนางลำว่า

เอาเอาพี่ก็ยังเว้ากับน้องนางลำ
ก็ได้ยินกันทุกคนอยู่ในวัดธาตุนารายณ์นะนาง
นางค่ะก็ได้จำเพราะว่าลูกค้านางเยอะ นางไม่ได้จำนางไม่ได้จำตรงนั้น

พี่ก็รู้ว่ารัฐขายเป็นแบบนี้ตลอด
ถ้ามีคนจองแล้วเขียนชื่อแล้ว

ปากเปล่าแล้วเงินก็ไม่จ่ายแล้วก็มารับลอตเตอรี่ไปถูกรางวัลที่หนึ่งไปขึ้นอย่างนั้นเหรอ พี่มันคิดได้ยังไง
ดูก็ออกใช่ไหมครับว่าตกลงกันไม่ได้ ไม่ได้
ต่างคนต่างยืนยันบอกว่าฉันนี่แหละทำถูกแล้ว
เถียงกันแล้วสิไม่ใช่เคลียร์กันแล้ว
นางไพมณีจึงบอกว่าเอาไหมล่ะ
เรื่องข้อกฎหมายก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ถ้าตัวเธอผิดก็ยอมรับโทษแล้วก็กดวางสายไป
นางไพมณียังท้านางรัตนาด้วยว่าถ้าหากรัตนาไม่ได้เก็บ
ตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลขแปดสามห้าห้าสามแปดเอาไว้นะ
มาสาบานกันไหม ต่อหน้าพระธาตุนารายเจงเวงนี่แหละ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเป็นที่ที่พวกเธอ
เคารพสัทธาแล้วก็มีการซื้อขายสลากกันที่นี่ด้วย
คุณผู้ชมครับมีพยานคนหนึ่งฮะเขาเล่าบอกว่า
นางรัฐเนี่ย มีกำหนดการนะ ว่าจะจ้างรถตู้เนี่ย
ไปกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่สองมีนาคมครับ
แต่สุดท้ายไม่ได้ไปอาจจะเป็นเพราะมันเป็นข่าวขึ้นมา
เสียก่อนหรือเปล่า พยานรายนี้ยังเสนอตัวเป็นคนกลางด้วยนะ
นัดคืนสลากให้เจ้าของถ้านางรัฐ เอาไปจริงๆเพื่อจะได้ไม่มีเวร
ไม่มีกรรมต่อกันแต่ก็ได้รับคำยืนยันจากนางรัฐว่า
ไม่ได้เก็บสลากสองฉบับนั้นไว้แล้วไม่รู้ด้วยว่าขายให้ใคร
ส่วนที่เตรียมจ้างรถจะไปกรุงเทพมหานครนั่นน่ะนะ
ฉันตั้งใจจะไปซื้อลอตเตอรี่ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ผมเดาว่าอาจจะมาที่สนามบินน้ำอะนะ

เขาบอกว่าลอตเตอรี่ที่นครพนมมันแพง

เออนะฮะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปโดยไม่ได้บอกเหตุผลครับ
เอาพี่จะประสานให้คุยกันดีไหม
เออ หนูไม่ได้เอา อืม จริงเหรอพี่ก็ถามเขาเนาะ
หนูไม่ได้เอาไม่ได้เอาเดี๋ยวพี่ถามเธออีกหน่อย
เมื่อวานนี้พี่ไปตลาด เขาบอกว่าเธอไปชวนใครไปกรุงเทพ

หนูไม่ได้ไปหนูชวนจริงแต่ว่าหนูจะไปซื้อสลากที่กรุงเทพ
ขณะที่วันก่อนครับคุณผู้ชมทีมข่าวก็ได้พูดคุยกับนางรัฐแม่ค้า
สลากเนี่ยนางรัฐก็โทรถามยี่ปั๊วนะที่เธอเนี่ยรับสลากมาขาย
คือจะเช็คต้นคั่วไงครับคุณผู้ชมครับว่ามีคนถูกไหมรางวัลที่หนึ่งอะ
ยี่ปั๊วรายนี้ยืนยันว่าไม่มีใคร ถูกรางวัลที่หนึ่งครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับสลากที่นางรัฐรับมาขายอีกส่วนหนึ่งเนี่ย
มันมาจากวังสะพุงเลยฮะ และเพื่อนที่ขายด้วยกันเนี่ย
ตอนนี้ก็ยังตรวจสอบไม่ได้ ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับ
นางไพมณีเนี่ยเข้าพบพนักงานสอบสวน
ตำรวจภูทรเมืองสกลนครนะครับเพื่อทวงถามความคืบหน้า
ทางตำรวจก็บอกว่าทำหนังสือไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
อายัดสลากนะถ้ามีใครนะเอาสลากรางวัลที่หนึ่ง
จะมาขึ้นเงินแล้วข้างหลังเนี่ยมันมีการสลักหลัง
เขียนชื่อภัยมณีเอาไว้อย่างที่เห็นในข่าวไปเนี่ย

ทีมข่าวสอบถามความเห็นไปยังผู้มีประสบการณ์ตรง
ครูปรีชา ครูปรีชาใคร่ครวญว่ายังไงล่ะนะฮะ ค่ะ
ครูปีชาบอกว่ากรณีนี้ไม่ใช่ความผิดของแม่ค้า
เพราะการซื้อขายแบบนี้ถือว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์
ความเห็นครูนะ เพราะไม่ผิดที่แม่ค้าจะนำลอตเตอรี่
ไปขายให้ใครก็ได้เพราะไม่มีอะไรมาเป็นหลักประกันว่า
ลูกค้าเนี่ยจะกลับมาจ่ายเงินแล้วจะกลับมาซื้อสลากไป
ถ้าเกิดจะอ้างอย่างที่เขาอ้างในข่าวมันมันสามารถทำอย่างนั้นได้ไหมครับแบบว่าไม่ได้เอาตังค์
มาแต่เอาจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
การซื้อขายซื้อของก็ต้องจ่ายเงินเขา แต่มันมีการสลักชื่อไว้หลังสลาก คือถึงสลักชื่อไม่สลักชื่อในความรู้สึกของตัวเองนะ
เรียกว่ายังการซื้อขายยังไม่เสร็จสิ้น ยังไม่สมบูรณ์
ถ้าอย่างตัวครูเนี่ยครูเคยแบบนี้บ้างไหมครับ
ไม่เคยครับ สั่งจองปั๊บพอไปรับก็ต้องจ่ายเงินเขาเลย
คดีของครูปีชาหวยสามสิบล้านตอนนี้เอาซะหน่อย
คืบหน้าก็คือตอนนี้กำลังจะไปร้องดีกาสารดีกานะ
ใช่ ก็ต้องดูว่าจะรับกันหรือเปล่าแต่เมื่อวานที่ที่ผมสงสัยไง สุดท้ายแล้ว
ยังไงคะ ไอ้สลากอะถ้าคนอื่นเอาไปอะสมมุติอะปุ้ยจะเอาจะเอาสลากรางวัลที่หนึ่งไปขึ้นเงิน
แล้วพี่เขียนนัทพงศ์เอาไว้เนี่ยขึ้นได้ไหม
คือเมื่อวานเนี่ยพูดไปหมดคือถ้าเกิดว่าปุ้ยเอาของพี่ไปขึ้น
ปุ้ยสามารถขึ้นได้แม้ว่าข้างหลังนั้นจะเป็นสลักชื่อพี่
แต่จะขึ้นไม่ได้กรณีที่พี่ไปแจ้งอายัดเอาไว้
เนี่ยที่ปุ้ยพูดมาตรงเป๊ะกับโฆษกของกองสลากครับ
คุณธนวัฒน์พลวิชัยท่านบอกแบบนี้เลยคือ
จะจ่ายเงินให้กับผู้ที่ครอบครองสลากเท่านั้น
แม้จะมีชื่อผู้อื่นสลักหลังก็ขึ้นเงินได้
ยกเว้นอายัดเอาไว้โอ้ปุ้ยพูดถูกเป๊ะเลย
คุณผู้ชมครับเราเคยฟังการสาบาน
ระหว่างครูปีชากับหมวดจรูนไปแล้ว
เมื่อกี้เขาท้าสาบานกันใช่ไหม ลองฟังดูหน่อยฮะ ใช่
ถ้านางรัฐน่ะแน่ใจบริสุทธิ์ใจ ขอให้ มาให้พระธาตุนารายณ์เจนเวร
เป็นสักขีพยาน สาบานนำกัน ในความแสดงความบริสุทธิ์ใจซึ่งกันและกันว่า บ่ได้เอา
ไปขายหรือว่าแนวใดก็ให้มาแสดงความบริสุทธิ์ใจนำกันสาบาน
ให้องค์พระธาตุนารายณ์เจนเวงนี่เป็นสักขีพยานให้ในความบริสุทธิ์ใจ ของเจ้า
แสดงความบริสุทธิ์ใจออกมาทั้งสองฝ่ายเจ้ากล้าที่บอกมาสาบานกำค่อย
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง ว่าขายไปแล้วหรือว่า
ลอตเตอรี่น่ะยังอยู่กับเจ้า ขอให้ พระธาตุนารายณ์จินเวงเป็นสักขีพยานด้วยค่ะ
อันนี้เป็นการสาบานฝ่ายเดียวก่อนนะ อ่า ใช่ค่ะ
นะครับของคุณภัยมณีคนที่บอกว่าได้ซื้อแบบเชื่อไว้

วงการการซื้อเชื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลจะสั่นคลอนแล้วล่ะ

คือใครจะซื้อเชื่อเนี่ยอาจจะมีปัญหา

เพราะว่าอย่างนี้เขาเรียกทุกขลาบไหมถ้าถูกจริง

เออปัญหามันมาเยอะเลย